คุณผู้ชมอันนี้ก็ต้องศึกษาเหมือนกันว่าเอ๊ะอาหารมันเรืองแสงได้หรือเปล่า
ผู้ชายคนนึงไปซื้อซูชิมาจากห้างแห่งหนึ่ง
ตั้งใจเลยเปิดกล่องมาว่าจะกินให้อร่อย
เฮ้ยทำไมกุ้งมันเรืองแสงได้

ครับ มันเป็นแบคทีเรีย

กุ้งอะสว่างกว่าอนาคตอีก พูดซะเห็นภาพเลย
อนาคตคุณมันดำมืดขนาดนั้นเลยเหรอ?

คือคนที่โพสต์คลิปนี้ชื่อว่านายนัทธนัยกาญจนวสะนะคะ
เขาบอกว่าเขาซื้อซูชิมาจากห้างแห่งหนึ่งแล้วปรากฏว่ามันเรืองแสงเฉยเลยอะ
โพสต์ว่าเลยบอกซื้อซูชิมาทำไมมันเรืองแสงอะครับ
ใครรู้บอกทีไม่กล้ากินเลย
เวลาเห็นอะไรแบบนี้ปุ๊บคนแรกที่คุณนึกถึงคือใคร
บริพันธ์อาจารย์คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโพสต์เรื่องนี้เอาไว้บอก
ว่าอันดับแรกต้องส่งให้หน่วยงานที่รับผิดชอบอย่างกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ตรวจสอบ

แต่ถ้าให้อาจารย์คาดเดาเบื้องต้นเนี่ยมีสามสาเหตุด้วยกัน
เทียบเคียงกับตอนที่คนเคยเจอลูกชิ้นปลาเรืองแสงเมื่อปี สองพัน
สาเหตุนี้กรมกองควบคุมอาหารสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
เขาอธิบายเอาไว้ว่ามันอาจจะเป็นเชื้อแบคทีเรียในทะเล
ที่เป็นกลุ่มสามารถผลิตสารเรืองแสงได้
แต่เชื้อพวกนี้จะถูกทำร้ายได้ด้วยความร้อนแต่ว่าซูชิมันเป็นอาหารดิบ
อาจจะเป็นที่สัตว์ทะเลกินแพลงต้อนสาหร่ายที่มันสามารถเรืองแสงในน้ำได้
หรือสามอาจมีการเติมสารเคมีที่มีฟอสฟอรัสเป็นองค์ประกอบ
แต่ถ้าประเมินแล้วเนี่ยอาจารย์เจตมองว่าซูชิหน้ากุ้งดิบเรืองแสงน่าจะมาจากการปนเปื้อนเชื้อจุลินทรีย์เรืองแสงที่กุ้งมากกว่าเรื่องการใส่สารเคมี
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบดีที่สุด
และถ้าใครเจออาหารประหลาดแบบนี้